ที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนี้ก็สลดซ้ำรอยเรื่องของเหตุการณ์รถทัวร์นะครับ
เป็นรถทัวร์ที่ไปขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาจะเข้ามากรุงเทพมหานคร
ระหว่างทางมันเกิดประกายไฟขึ้นที่บริเวณใต้ท้องรถตรงช่วงตรงกลางพอดี

คนที่นั่งด้านหน้ารวมทั้งคนขับและภรรยารอด
แต่คนที่นั่งกลางถึงหลังหนีไม่ทันถูกย่างสดไปยี่สิบศพคุณผู้ชม
เป็นเหตุสลดที่มันเกิดขึ้นบนถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้า ช่วงอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ไฟได้ไหม้รถบัสเช่าเหมาคันที่รับแรงงานพม่ามาเต็มคันรถเลยนะครับ
จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยโอ้โหเป็นภาพที่เห็นก็คือรถโดยสารคันนี้ทะเบียน หนึ่งศูนย์ สามแปดสองสี่ นครสวรรค์เป็นรถแบบพัดลม
เดียวนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นห้องเก็บของมีนายบรรทูลวิทูลอายุสี่สิบแปดปีเป็นคนขับ
สภาพนี่คือโอ้โหเพลิงไหม้พังเสียหายทั้งคันไปแล้วครับ
ภายในไปเจอนี่ถึงกับต้องตกใจทีเดียวเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตถูกย่างสด
ทั้งในรถทั้งบริเวณประตูของรถรวมทั้งหมดทั้งสิ้นที่เจอเนี่ยยี่สิบศพไม่เป็นต่อตะโกคุณผู้ชม
จากนี้ผู้โดยสารที่หนีออกมาจากรถเป็นชายหญิงรวม ยี่สิบเจ็ด คน
ทั้งหมดเนี่ยเป็นแรงงานชาวพม่ากำลังอยู่ในอาการหวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเพราะว่ามีคนบาดเจ็บจากการถูกไฟคอก
มีหญิงหนึ่งคนถูกไฟคลอกอาการสาหัสครับ แล้วก็มีการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
นายบรรทูลคนขับรถบอกว่ารับแรงงานพม่าเนี่ยมาจากชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ส่งให้กับนายจ้างที่นิคมอุตสาหกรรมนวรรณครที่ปฐุมธานี
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดไฟลุกไหม้บริเวณห้องเก็บของซึ่งอยู่ด้านล่าง
ติดกับบันไดขึ้นชั้นบนไฟลุกไหม้ค่อนข้างเร็วมากครับ
พอทราบว่าไฟไหม้จึงรีบจอดแล้วก็เปิดประตูทั้งสองฝั่งที่อยู่กลางตัวรถ
แล้วก็เปิดประตูฉุกเฉินแรงงานทั้งหมดต่างแย่งกันหนีตายออกมาครับ
บางคนทุบกระจกรถบ้างบางคนกระโดดลงมาบ้าง
แต่โชคร้ายนะฮะผู้โดยสาร ยี่สิบ คนเนี่ย
ลักควันซะก่อนหมดสติซะก่อนหนีออกมาไม่ได้
ก็เลยถูกไฟคลอกเสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบ คนครับ
สำหรับแรงงานชาวพม่าที่เดินทางมาบนรถบัสคันนี้ทั้งหมด สี่สิบแปด คน
มีบริษัทบูมบูมของอำเภอแม่สอดเป็นเอเย่น
จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบหกคนมาด้วยกันสี่คันแล้วคันนี้เป็นคันที่สี่วิ่งตามกันมานะฮะ
ส่วนสาเหตุที่ไฟไหม้ครั้งนี้ยังไม่มีการออกมายืนยันแน่ชัด
แต่ข้อมูลที่ได้จากแรงงานต่างด้าวอ้างว่าขณะเกิดเหตุ
ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็หลับอยู่เพราะมันดึกแล้วนะครับ
แต่บางคนนั่งสูบบุหรี่คุณผู้ชมแล้วก็ไปทิ้งก้นบุหรี่ลงกับพื้นรถ
ตกไปในช่องเก็บสัมภาระแล้วเกิดลุกลามทำให้ทั้งรถทั้งคนเสียหาย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าพลตรีมระเนธอินยิ้มรองแม่ทัพภาคที่๓
พร้อมด้วยนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว
ก็สั่งให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องไปอำนวยความสะดวก
ให้กับผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
เรื่องของการเยียวยาทั้งเรื่องของการรักษาพยาบาลต่างตาม
ขั้นตอน พร้อมประสานคณะกรรมการร่วมชายแดนไทยในการอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติ หรือหน่วยงานของพม่าให้เดินทางมาติดต่อประสานงานกันต่อไปครับ
ส่วนความคืบหน้าที่บริเวณด่านชายแดนไทยพม่าด้านอำเภอแม่สอดจุดต้นทางที่แรงงานเดินทางออกมานั้น
เช้าวันนี้ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวของญาติผู้เสียชีวิตที่ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองที่ตากครับ
ซึ่งรายงานว่าแรงงานพม่าส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงจากเมืองผาอันมอ